ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับบรรยากาศโอ้โหแฟนๆเยอะกันจริงๆนะครับเนื่องจากว่าที่เวียดนามเนี่ยเขามีการประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นนะ
แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ยโควิดเองก็จะสามารถเป็นกันได้ง่ายและติดต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งแน่นอนสนามฟุตบอลเป็นหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับแต่แฟนๆก็ยังให้การตอบรับกับการเข้าไปชมเกมและแน่นอนไม่ใช่เพียงแค่คู่ของเวียดนามนะครับ
คู่ของไทยเองก็เดี๋ยวมีโปรแกรมวันพรุ่งนี้แล้วครับการลงซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางฝั่งของชยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์ซึ่งเป็นกองกลางนะครับ
ที่มาจากเอสโตริวในประตูเกตช่วงหลังนี้ก็มายึดตัวหลักทันทีนะครับ
หลังจากที่มาเตะในชุดซีเกมสักทีหนึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าทุกคนมีความมั่นใจมากหลังจากชนะสิงคโปร์มาในเกมล่าสุด
และอยากจะได้แชมป์เลยแล้วก็พร้อมมาเจอกัมพูชาในเกมนัดต่อไปด้วย
มีการพูดถึงมาโนโพลกิ้งด้วยว่ามีแนวทางในการทำทีมคล้ายกับทีมในโปรตุเกสที่เขาเล่นมาด้วยนะครับ

ทุกคนก็มีความมั่นใจหมดแล้วตั้งแต่หลังชนะสิงคโปร์ ห้าศูนย์ นะครับ
คือเข้าใจแหละนัดแรกเป็นเป็นแมทที่แพ้ครั้งแรก
แต่ไม่ใช่ว่าทีมเราจะหยุดสู้
แต่ตอนนี้กลับมาชนะสิงคโปร์ได้ ห้าศูนย์ ก็เริ่มทุกคนเห็นผมเห็นในทีม ทุกคนมีความมั่นใจ
เริ่มอยากกระหายอยากได้แชมป์อยากได้เหรียญทองให้ได้ครับ
ขณะที่ ฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ

ยังต้องเจอปัญหาสนามซ้อมที่คุณภาพย่ารวมถึง ความ ใหญ่เนี่ย 첫날 경 기 수행

จนทำให้ชินตายองกุญซือของทีมเนี่ย
ออกมาโพสต์ผ่านไอจีถึงเรื่องนี้ครับ
ว่าทำไมเจ้าภาพเวียดนามถึงจัดสนามที่เล็กเกินมาตรฐานให้กับอินโด
ทำให้ไม่สามารถฝึกซ้อมตามแท็กติกที่ต้องการได้
มีปัญหาในสนามไม่เต็มเนี่ยระยงระยะมันก็ไม่ได้นะครับ
ในการที่จะเล่นเกมบุกด้านข้างนะครับ
แล้วก็กะระยะของการรับส่งบอลด้วย
ส่วนกรณีที่นักกีฬาปัญจักษีรัฐประเภทปัญจักลีลาทีมชายของไทยนะครับ
โชว์ฟอร์มเข้าตากรรมการเอาชนะอินโดในรอบชิงคว้าเหรียญทองแรกในซีเกมให้กับทัพนักกีฬาไทยสำเร็จ
แล้วก็มีการถูกเผยแพร่ภาพนะครับบนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง
เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์แบบอักษรคำว่าไทยแลนด์นะครับที่ถูกปักอยู่บนชุดแข่ง
ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ขออนุญาตจากผู้ออกแบบนะครับอย่างคุณสุชาญชวีวันแต่อย่างใด
ก็มีสาเหตุมาจากความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าร้านที่ว่าจ้างได้ไปนำอักษรดังกล่าวมาจากแบบที่มีในอินเทอร์เน็ต
ซึ่งนะครับแน่นอนเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬา
นะครับเพราะการออกแบบเนี่ยมันเขียนในคล้ายภาษาอังกฤษแต่จริงเนี่ยมันคือ คำภาษาไทยปนกันนะครับมัน
ส่วนนักรบทองแดงประธานพัฒนาเทคนิคของกีฬาปัญจักษีรัฐแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าได้รับชุดแข่งขันจากร้านที่จ้างให้ผลิตก่อนหนึ่งวัน

ก็ยอมรับว่าตรวจสอบทุกอย่างทั้งความสวยงามความเรียบร้อยความแข็งแรงของชุด
แต่เรื่องเดียวที่ไม่ได้เช็คคือแบบอักษรว่าถูกหรือผิดลิขสิทธิ
เพราะคิดว่าทางร้านที่เคยจ้างออกแบบมาเป็นสิบปีเนี่ยเป็นผู้ออกแบบตัวอักษรนี้เองครับ
ทาง ผมเนี่ยซึ่งเป็นประธานเทคนิคจะเป็นผู้ประสานงานกับ ทางร้านนะครับ
ขออนุญาตชี้แจงว่าเริ่มต้นนะครับเราสมาคมเนี่ยก็สั่งสั่งซื้อไปที่ร้านนะครับ
หลังจากนั้นร้านก็ทำส่งมาให้เรานะครับส่งมาที่สมาคม
แต่สมาคมเนี่ย อาจจะผิดพลาดเรื่องของการการไม่ตรวจสอบให้ดี ต้องต้องยอมรับตรงนี้นะครับ
แต่แต่เรื่องของการการจัดทำเรื่องของการสร้างชุดขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นเป็นเรื่องของทางร้านครับสมาคมไม่ได้รับทราบตรงนี้
ทาง เอาละครับสรุปตารางของเหรียญรางวัลกันหน่อยนะครับ
เจ้าภาพเวียดนามสิบเหรียญทองที่สองเป็นมาเลเซียเก้าเหรียญทอง
สามเป็นอินโดนีเซียสามเหรียญทองแล้วก็ไทยนะครับ

เดี๋ยวก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับเข้าสู่โทรเมนต์อย่างเป็นทางการสักทีนะครับ
ในวันนี้เป็นต้นไปก็เดี๋ยวดูกันครับ